จอมปลวกอยู่คู่กันแบบนี้
แล้วคนเขาก็จินตนาการว่าข้างหนึ่งคล้ายกับพระพิคเนต
อีกข้างหนึ่งคล้ายกับหญิงสาวผมยาวนั่งคูเข่าอยู่ครับ

ฝั่งขวาเนี่ยเหมือนหญิงสาวผมยาวนั่งกอดเข่าตัวเอง

อันนี้ขึ้นภาพเปรียบเทียบ เหมือนไหมเป็นไง

ฉันบอกตรงนะดูไม่ออกนะถ้าไม่เปรียบเทียบ

อีกจอมปลวกหนึ่งให้ดูกันมันก็จะรูปร่างแหลมมีส่วนเว้าส่วนโค้งว่ากันว่าก็เหมือนกับผู้หญิงว่าอย่างนั้นนะ
เอางี้ไปดูกันหน่อยว่าสองจอมปลวกที่ว่าเนี่ยอยู่ตรงไหน
เพราะเมื่อจอมปลวกมาส่วนใหญ่จะเชื่อว่ามาให้โชคให้ลาบ
หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่
เป็นเรื่องความเชื่อว่ากันไปนะแล้วยิ่งไปกว่านั้นน้องใบตองคุณชิสาที่แห่งนี้เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่
เขาล่ำลือกันนักว่า เฮียน ผีดุ เอาก็ป่า
ใช่ไหมล่ะแล้วยิ่งหนักไปกว่านั้นน้องใบตอง
ตรงนี้เขาล่ำลือกันว่าส่วนใหญ่นะ
จะนำศพที่เป็นเด็กมาฝังเอาไว้ที่นี่
ว่ากันว่าอย่างนั้นนะใครที่แท้งลูกอะไรอย่างนี้
มักจะเอาศพเด็กมาฝังที่นี่
ชาวบ้านที่เขาร่ำลือกันเพราะว่ามีคนมาหากบหาเขียดยามค่ำคืน
มักจะได้ยินเสียงเด็กร้องโหยหวน
น่ากลัวนะไม่ค่อยมีใครมาหรอกถ้าไม่จำเป็นอะ จริง
แล้วที่มากันอยู่เนี่ยจำเป็นต้องมาไง
อยากได้ของอยากได้ของดี
มาแล้วยังไงรอจนถึงค่ำคืน

อยากจะได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ
อยากจะได้ของดีของเด็ดก็ต้องเข้าป่าช้า
แล้วจุดมาใช้เวลาอยู่พักหนึ่งได้สามตัวแล้วเป็นไงนี่
หนึ่ง สอง สามครบแล้วนะ
ออกเดินทางได้
กลับบ้านสิกลับบ้านอยู่ทำไมล่ะ
เดี๋ยวถึงเวลาผีออกทำการ
สี่ทุ่ม ผีจะมาทำอะไรตอกบัตรเหรอ
เข้างานหลอกคน อีมาไวจัง
เรื่องแบบนี้คุณผู้ชมว่ากันไปตามความเชื่อ

คนนี่แหละชอบหลอกแล้วก็หลอกเก่งที่สุดแล้ว
บางคนชอบหลอกตัวเองด้วย ใช่

คนก็รู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก